สองสามีภรรยาเขาขับรถมาดีค่ะคุณ
แล้วก็ถูกตำรวจจราจรเรียก

เขาบอกสองคนนี้งงเลยนะคะว่ามีข้อหานี้ด้วยเหรอ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยพระเจอมาแบบนี้

ไปดูบรรยากาศกันหน่อยว่าเขาเถียงกันยังไงคะ
คุณก็กดดูในอินเทอร์เน็ตก็รู้ก็รู้ เดี๋ยวจะไปเปิดดูเพราะไม่รู้จริงๆเพราะว่า

ของผู้ชาย ของมึงอะ เอามา
น่อยเองก็ถึงนาเออ เออเขาก็ปิดกัน
บ้านทั่วเมืองทำไมปิดทองผิด บอกได้เลยคันไหน เยอะแยะเลย

ได้ว่าโอ๊ยปิดทองปิดทองผิด มันฟ้องตามเอกสารราชการมันมีโทษทางอาญานะ คุณคิดว่าคุณทำยังไง แล้วเขาปิดยังไงเขาปิดทองยังไงงง มันอยู่ที่เราไม่ใช่อยู่ที่ผมคุณจะเจิมยังไงก็เรื่องของคุณนะครับแต่การที่คุณสมมติคุณปิดหมดทับตรงเนี้ย คุณคิดว่าตัวเลขมันเปลี่ยนไปไหมเอาถามตัว มันก็
เนี่ยก็เห็นเห็นอยู่ว่าเป็นเลขเจ็ดเลขทอผู้เท่าเนี่ยเห็นเห็นชัด

เนี่ยมันผิดจริงแล้วผิดกฎหมายนะคะ
เอาคลิปนี้มาให้ประชาชนดูก็ดีนะ
เราจะได้เรียนรู้ข้อกฎหมายไปด้วยกันนะฮะ
ตำรวจบอกว่าความผิดตามพรบรถยนต์มาตราสิบเอ็ดประกอบมาตราหก
ฐานใช้ป้ายทะเบียนที่มีลักษณะไม่ถูกต้อง

ชาวเน็ตก็มีความคิดเห็นหลากหลายค่ะคุณ
เห็นตรงกันว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำถูกแล้ว
เพราะว่าปกปิดหมายเลขทะเบียนรถถือว่าผิดกฎหมาย
ชัดเจนอยู่แล้วค่ะปรับเนี่ยก็ถูกต้องแล้ว
เจ้าของรถจะมาอ้างว่ารถคันอื่นปิดทองแบบนี้

เพราะตามกฎหมายถือว่าเป็นการปลอมแปลงเอกสารของทางราชการ

ปิดทองเป็นที่พึ่งทางใจทำได้ทำไปเถอะเจ้าหน้าที่เขาเข้าใจ
แต่หากเป็นไปได้อย่าทำเลยมันผิดกฎหมาย

เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตัวเลขมันจะเลขเคลื่อนอย่างนี้เหรอ
บางคนปิดเลขแปดจนกลายเป็นเลข๒

ไม่ได้มันผิดกฎหมายนะคะ
อย่ามาบอกว่าปิดมานานแล้วไม่ผิดไม่ได้
ตอนนี้นะคะ จากภาพเนี่ยเขาเถียงกัน

เขาก็ยังบอกแฟนเลยบอกโอ๊ยอย่าไปเถียงเขาเลย
จริงแล้วมันผิดกฎหมายไปเสียค่าปรับกันเถอะ